คุณผู้ชมคะมาดูความน่ารักของครอบครัวคุณตั๊กบงกฎบ้างดีกว่าค่ะ
คุณตั๊กเนี่ยเขาชวนคุณสามีและคุณลูกชายน้องข้าวหอม

ชวนเจ้าสัวบุญชัยไปเกี่ยวข้าว
แต่การเกี่ยวข้าวครั้งนี้เนี่ยไปในพื้นที่ของตัวเองนะคะ
คือคุณตั๊กเนี่ยเขาปลูกข้าวไว้กว่าห้าเดือนแล้ว
คุณตั๊กได้โพสต์ภาพบรรยากาศการเดินทางไปที่ไร่เบนจรงคกุล
อยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ
พื้นที่นี้เนี่ยเป็นพื้นที่กว่าแปดร้อยไร่ของครอบครัวนะคะ
โดยมีคุณสามีและน้องข้าวหอมลูกชายวัยแปดขวบไปด้วย
และกิจกรรมก็คือการเกี่ยวข้าวนั่นเอง
ซึ่งคุณตาเขาเล่าไว้ด้วยนะว่าจริงแล้วเนี่ย
จะปลูกข้าวไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
นับนิ้วก็ประมาณห้าเดือนที่ผ่านมานี่เอง
ซึ่งตอนนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ
คุณตาเขาก็เลยตัดสินใจขอลงพื้นที่นาคว้าเขียวมาเกี่ยวข้าวด้วยตัวเองเลย
แถมยังสอนน้องข้าวหอมให้ทำตามด้วย
รู้วิถีชีวิตแบบนี้จริงๆที่ไร่เบญจรงคกุลนี้นะคะ มีพื้นที่เยอะแยะมากมาย นอกจากปลูกข้าวแล้วเขายังปลูกพืชอื่นๆอีกหลายอย่างเลยนะรวมไปถึงอะไรรู้ไหมคะ การเลี้ยงควายเพื่อ เพิ่ม สมดุลให้กับสภาพแวดล้อมด้วย ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักของครอบครัว ค่ะนี่ไง อ้อจ้ะอืม อ๋อ อืม ค่ะ
เอาเป็นเยี่ยงอย่างจริงนะคุณนะเพราะจะได้สอนให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็สัมผัสวิถีธรรมชาติ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือให้ห่างหายจากหน้าจอมือถือบ้าง
ใช่ได้พักนะคะโซชงโซเชียลบางทีเนาะ
ใช่ค่ะจริงแล้วในกรุงเทพหานครของเราเนี่ยตามชานเมืองหรือว่าจังหวัดใกล้เนี่ย
มีพื้นที่ในการเรียนรู้วิถีชีวิตธรรมชาติเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอกันไปแล้ว
จริงให้เด็กห่างจากโซเชียลบ้างมันก็ดีนะ
ให้เรียนรู้อยู่กับวิถีชีวิตความเป็นจริงแบบนี้
ลองหาพื้นที่ดูคือเข้าใจแหละว่าคนในเมือง
หาพื้นที่แบบนี้ทำกิจกรรมมันยากแต่มันมีอยู่นะ

ดูบันเทิงไทยรัฐเสร็จก็พาครอบครัวไปเที่ยวแบบนี้ได้นะคะ